มาสด้าสามสีดำทะเบียนกรุงเทพติดลมอยู่กลางทุ่งนาค่ะที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ในที่เกิดเหตุรถเก๋งตกลงไปในแปลงนาข้าวนะคะล้อหน้าตกลงไปติดอยู่กับดินเลย
พอตรวจดูสภาพบริเวณโดยรอบ คือคนที่เขาไปช่วยเนี่ยเขาก็งงเหมือนกันนะ
ไม่เห็นมีเส้นทางที่มันเป็นทางที่บ่งบอกว่าจะเป็นทางที่รถขับไปได้เลย
ทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามาได้ยังไง
บ้านอยู่ที่เมืองโคราชนะคะนครราชศรีมาจะไปทำธุระที่อำเภอแวงน้อย
ที่ขอนแก่นที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยดื่มสุรามาเลย
เมามาเลยนะคะเป็นช่วงกลางคืนด้วยแล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่รู้จักเส้นทาง
เออไม่น่าจะยืนยันนะ เหตุการณ์นี้นะคะก็คือเขานอนหลับอยู่ในรถน่ะ
ใช่พอไปถึงทุ่งนาแบบนี้แล้วเขาก็ไปนอนหลับอยู่ในรถนะคะ
ขึ้นมาอีกทีค่ะช่วงบ่ายของอีกวันแล้วนะ
ทีนี้พอตื่นขึ้นมาแบบนี้รถมันไปอยู่ในทุ่งนาแบบนี้
ก็เลยงงแล้วก็เดินเท้านะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ซึ่งก็เข้ามาช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือแล้วค่ะ
ใช้ไม้เนี่ยมารองล้อรถแล้วก็ช่วยกันผลักดันรถที่ติดลมเนี่ย
ก็นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะสุดท้ายก็ออกมาจากทุ่งนาได้สำเร็จนะคุณผู้ชม
คือด้วยความเมาก็แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ก็เลยนอนอยู่ในรถหลับดีกว่า